ไปชาวบ้านสงขลาครับเขาตกใจกันคือจะไปปล่อยปลา
แล้วเขากลัวว่ามันจะมาแค่ลูกหรือเปล่า

อำเภอจนะที่สงขลาก็ไปเจอไอ้ลูกจราเข้ตัวนี้

พี่เสน่ห์เนี่ยแกก็เอาลูกปลาไปปล่อยในแอ่งน้ำหน้าบ้าน

ก็เลยเอาสุ่มหาโอ้โหพี่ยังจะเข้าไปหาอีกนะ

เป็นลูกจราเข้ที่ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันจับเอาไว้
พอมีข่าวว่าชาวบ้านไปจับจราเข้แพร่ออกไปปุ๊บ
ชาวบ้านเข้ามาดูด้วยความสนใจ
แล้วส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเป็นจราเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติ
เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้พื้นที่ปิด
มีแต่สวนยางกับทุ่งนาไม่ได้เชื่อมกับลำคลองสายหลักเลยนะ
ชาวบ้านคาดว่าลูกจราเข้น่าจะหลุดมาจากฟาร์มในพื้นที่อื่น
ช่วงน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้วอะปีหกห้า
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะมีแค่ตัวเล็กหรือ
มันอาจจะมีตัวใหญ่หลุดมาด้วยหรือเปล่าเขากลัวกัน

ประมงหรือว่าหน่วยงานที่เชี่ยวชาญในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย
มารับเจ้าตัวนี้ไปดูแลหน่อยครับจะพาไปปล่อยในคลองก็ได้นะ